ที่ชนโครมแล้วกระเด็นลอยไปคุณผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกภาพอุบัติเหตุเกิดขึ้นวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตรงนี้คือ
สี่แยกสัญญาณไฟบนถนนสายโพนทองร่องคำตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตำรวจสพโพนทองนะครับกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
จุดเกิดเหตุนะครับพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
สภาพได้ยับเยิน นะครับใกล้กันพบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายสุวัชชัยแสนแก้ว
อายุสี่สิบสามปีแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนางสุวิตราขันเงิน
นอนจมกองเลือดอยู่ สภาพได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หมดสติด้วย อาสาสมัครกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโพนทองนะครับ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตรต่อไป ตำรวจบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหลังจากนั้นนะครับ
นำตัวคนขับรถกระบะมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุและดำเนินคดีต่อไปนะครับ
โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เบรกเลยนะฮะ อา ค่ะ